และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไป
คุณจะได้เจอกับนักร้องขวัญใจคนใช้แรงงาน งานงาน

เจ้าของบทเพลงเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อย

ขึ้นมาอย่างนี้ใครก็ร้องได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
แล้วก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเจ้าของบทเพลงนี้
นั่นคือพี่ไมค์พี่รมพร
และแน่นอนวันนี้เขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่า
ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหลา
รอติดตามกันได้เลยนะคุณผู้ชมกับพี่ไมค์พี่รม

ฮัก หัวใจเจ้าเด้ออีหลา
ฮัก คำว่าสู่มาด้วยกัน
บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนั้น

ใครคงบ่มิมือนี้
มองย้อนทางที่สองเราผ่า
มีร้าวรานเป็นฉากชีวี
อยู่กับการดิ้นรน หมดเพราะปานโกเจ
รอดมาฮอดมื้อนี้

เงือดที่น้องบ่ทิมบ่ปา
ในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก
คอยหยิบยื่นความเป็นตาฮัก
ถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรับไหว
อ้ายเคยเป็นคนหักสุดสัว
เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน
เจ้าก็ยังอยู่ให้กอ
ด ละสองคนเฮา ก็รอดมาได้
ฮัก อ้ายฮักหัวใจเจ้า แฮ

ในมือที่อ้ายบ่น่าฮัก

ฮักบ่เปลี่ยนแปลง
ทุกยากเพียงใดแก้มแดงยังบอกทนไหว
เงือที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อายลำบา
คอยหยิบยื่นความเป็นตาหากถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรับไว้
อ้ายเคยเป็นคนฮักสัวๆอ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน
เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดละสองคนเฮา ก็รอดมาได้
หัก อ้ายหักหัวใจเจ้าแหง
งึดที่น้องบ่ทิ่มบ่ปา ในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก
คอยหยิบยืมความเป็นตาหากถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรับไหว
อ้ายเคยเป็นคนหักสุสัวอ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน
เจ้าก็ยังอยู่ให้กอด ละสองคนเฮาก็รอดมาได้
ฮัก อ้ายฮักหัวใจเจ้าแห่งแห่งนานเท่าใดแห่งฮัก
อ้ายฮักหัวใจเจ้า
แห่ง
ว่าความรักที่ฝ่าฟันต่อสู้อุปสรรคกันมา เจ้าเก่าเจ้าเดิมแต่งใช่ไหม ครับ
ครู สลา คุณวุฒิครับ ก็ ครูสลาโอ้
ฟังแล้วน้ำตาจากเพลงเก่านี่ยังไม่ทันซานะปาดน้ำตาฟังเพลงนี้ใหม่แล้วสู้กันต่อ
คือถูกอกถูกใจขวัญใช้แรงงานขวัญใจคนใช้แรงงานอย่างแน่นอน
แป้วพี่ไหมสัญญงสัญญาเห็นว่าจะไม่ไปยังไง

แต่ทีนี้ทางผู้ใหญ่บอกว่าอยากให้อยู่ทำงาน

คือบอกกับตัวเองว่าเราอาจจะไม่ต้องร้องเพลงเยอะ
อะไรเงี้ยหรือมีกิจกรรมอย่างอื่นที่เราจะจะมีเป็นคอนเทนต์

ก็มีอาจจะมีละครด้วยนะฮะ ส่วนหนึ่งค่ะอืมอืม
แล้วก็ติดตามบ้านสวนที่อุดรเนี่ยทำเกษ
นี่อยากไปอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนจะไปพูดเรื่องนู้น

คงละครไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวมีละครด้วย

เป็นพระเอกเลยเหรอพี่เรื่องนี้

ก็เดี๋ยวคอยติดตามกำลังประมาณกลางปีนะครับ

ทำงาน เป็นรปภด้วยนะครับเป็นรปภ. โอ้ยมี

อ่าค่ะหนูไปมากค่ะ เอ่อ ครับ
งานแต่งลูกสาว ค่ะ อยากสิเป็นคุณตาแล้วบ่ค่ะ ได้อุ้มลงอุ้มหลาน ตอนไหน ค่ะ เอ อ สาวสวยนะ ก็จ
จริงแล้ว ก็อยู่ที่ลูกเขา เขาวางวางแผนครอบครัวอะไรก็ให้เขาเป็น คนคิดฉะนั้นแล้วค่ะ อ๋อ
ในในในเด็กยุคใหม่เนาะ กับสังคมยุคใหม่เขาคงจะรู้ว่าเรียนรู้ เองว่าเขาควรจะวางตัวยังไง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ใจพี่ไมค์เองอยากมีหลานไหมคะ จริงๆ
จริงแล้วถามว่า มีก็ได้บ่มีก็ได้บ่เป็นหยังครับ อยู่ที่ เขาอยู่ที่ โลกนะครับ ฉะนั้นแล้วไอ้นี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เออแมนแมน ค่ะ
นะฮะ ค่ะอ่าล่าสุดเห็นบอกว่าสิบินไปหาลูกสาวบอกค่ะกับลูกเขยนั่น
ก็ มีมีplan ไว้มีplan ไว้ที่ แคนาดา ครับผมนะฮะก็ก็ plan ไว้อยู่ครับ แคนาดา แคนาดา แคนาดา อยู่อยู่ ที่ไหน กันอยู่ ที่ไหน ทั้งสอง แคนาดา
ค่ะ ประมาณนี่แหละก็อีกสัก เดือนสองเดือนข้างหน้า
เดี๋ยวไปหานี่ไปเซอร์ไพรส์ป่ะคะหรือว่าไงเอ่ย
แต่รู้แล้วนะ แต่รู้แล้วนะ เออ เออ อ่าค่ะงานในวงการก็แน่นธุรกิจก็หลากหลายเนาะอ้าย ปลาลงปลาล่า อืม ค่ะ ครับก็ยังเหมือน เดิมครับ ก็ก็ยังอ่า
ผลิตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ครับผม แล้วก็ตอนนี้ ค่ะปลาร้าแลนด์ ตรงไหนนะพี่ ใช่นี่
อยู่ที่อุดรครับถนนเส้นมิตรภาพไปจังหวัดหนองคาย
ออกจากตัวอุดรประมาณสักสิบสาม สิบสี่กิโลประ
ณนี้ครับ แต่ก็เนี่ยฮะ ปลาร้าแลนด์มีอะไรบ้างคะพี่เนี่ย
มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแซ่บไหมเรานะครับ
แล้วก็มี หลากหลายเรื่องของสินค้าจาก เขาเรียกว่าวิสาหกิจชุมชน แซ่บไหมน้ำจิ้มสุกี้อ๋อ

ก็ส่งออกทาง โซนยุโรปด้วย ได้

ซ้อมปั้นข้าวเหนียวจ้ำปลาร้า เดี๋ยวต้องไป

ซิงเกิล จริงๆออกมาได้ สองสามเดือนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุด

แล้วก็อย่าลืมถ้าอยาก ฟังเพราะก็ติดตามกันทางช่องทางของ
นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย

คุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะ
ซิงเกิลล่าสุดที่พี่ไมค์ฝากเอาไว้นะคะ

พักหัวใจเจ้าเด้ออีหลา